เดี๋ยวเรารายงานให้นะครับทุกผู้ชมครับดูเรื่องของตู้ปันสุกก่อนนะฮะตอนนี้
มีอยู่ในหลายพื้นที่ของไทย

มีคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มหนึ่ง
นะครับคุณสุภกฤษกุลชาติวิจิตรเนี่ย

ใช่ค่ะก็คือที่มามาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ

ก็เลยนำแนวคิดนี้มาลองใช้ในประเทศไทยดูบ้าง
ถูกต้องนะฮะเอาตู้แบบนี้เป็นแบบไหนก็ได้ฮะ

ใครอยากได้อะไรขาดเหลืออะไรก็มาหยิบเอา
ค่ะแต่ไปหยิบอย่างพอเพียงอะค่ะ
พอที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวัน
เพราะว่าในวันถัดไปก็จะมีคนที่เขามีกำลัง
ถูกต้อง เขาอยากจะบริจาคเขาจะแบ่งปัน

ถูกต้องก็มาหยิบวนไปแบบนี้แล้วก็ต้องแบ่งให้คนอื่นด้วย
ใช่ครับตอนแรกเนี่ยที่กลุ่มนี้เขาทำเนี่ยมีอยู่ห้าจุดนะ
ที่เขาตั้งเอาไว้ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดมีที่ระยองอยู่จุดหนึ่งนะครับ
แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันโอ้โหคนเอาแนวคิดนี้ไปตั้งกันเยอะเลย
ใช่ก็มีหลากหลายชื่อนะคะก็คล้ายกันไอเดียแนวเดียวกัน
ถูกต้องนะฮะไอเดียแบบนี้เลยนะฮะ
หยิบแต่พอดีถ้าคุณมีคุณก็เอามาใส่ตู้เอามาแบ่งปันให้คนอื่นนะครับ
ทีนี้ วันนี้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นก็คือหลายที่มีคนไปหยิบแบบไม่พอดี
จนเขาต้องมาจัดระเบียบจัดระบบกัน
ใช่ค่ะไปหยิบทีเดียวเกือบหมดตู้อะค่ะไม่แบ่งให้คนอื่นอะ ถูกต้องนะฮะท่านผู้ชม
ดูเนี่ยฮะอันนี้ก็จุดหนึ่งนะจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพที่นครสวรรค์
จุดนี้คือนครสวรรค์หมดตู้เลย
คนหลังหลังนี่ยืนเท้าสะเอวดูเลย เออนี่นะฮะ ยืนตาปริบเลยค่ะ
นครสวรรค์เนี่ยมีภาพของตู้กับข้าวแบ่งปันน้ำใจ
ทีแรกตั้งอยู่ที่หน้าห้างแห่งหนึ่งนะฮะห้างสรรพสินค้า
โอ้โหคนที่มาหยิบแล้วก็บางคนก็วนหยิบเวียนหยิบ
ค่ะ เลยต้องมาจัดระเบียบใหม่ย้ายตู้กับข้าวแบ่งปันน้ำใจ
ไปตั้งที่หน้าสถานีดับเพลิงเทศบาลของเทศบาลนะฮะ
แล้วก็จัดระเบียบว่ามาหยิบได้ไม่ว่าแต่คนนึงให้หยิบได้แค่
สี่ชิ้นเท่านั้นค่ะของในตู้ได้สี่ชิ้นเท่านั้นนี่ฮะอ่า
อ้าวแต่ผมเชื่อว่าคงเป็นส่วนน้อยแหละนะคงเป็นส่วนน้อยนะครับ
ที่ดีมีเยอะครับท่านผู้ชมครับเผื่อท่านจะไปทำในพื้นที่ของท่านบ้างนะครับ
เราไปสำรวจดูตู้แต่ละตู้นะฮะก็พบว่ามีหลากหลายครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโจ๊กปลากระป๋องไข่ไก่ข้าวสารกล้วยขนมน้ำเปล่าน้ำปลา
น้ำผลไม้เยอะแยะไปหมดค่ะเห็นไหมฮะ
วันนี้เราหิวเราโอ้โหไม่ไหวแล้ว
อยากได้มาม่ากับปลากระป๋องซะหน่อยแล้วก็นมไปให้ลูกด้วยเราก็มาหยิบ
เอาแค่นี้พออย่างอื่นไม่จำเป็นเราก็มันเกินที่เราจะแก้หิวแก้โหยแล้วเราก็ไม่ต้องเอา ใช่
ใช่ไหมฮะ อย่างนั้นเลยฮะ แนวคิดคืออย่างนั้นนะ
นี่ครับส่วนใครที่รู้ว่ามีตู้อยู่ตรงจุดไหนอยากจะช่วยอยากจะแบ่งปันนะครับ
ท่านก็เอามาเติมใช่ไหมท่านก็เอามาเติมนะครับ ดูที่พิศนุโลกหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
พิศนุโลกเนี่ยมีตู้ที่ตั้งอยู่เขาใช้ชื่อว่าตู้ปันน้ำใจและตู้ส่งต่อ
อยู่ในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
มีไม่ต่ำกว่ายี่สิบจุดนะ ค่ะ พิศนุโลกมีหลายจุดเลยนะครับ
มีการเตรียมกระดาษไว้ให้กับคนที่มารับของหรือว่ามอบของด้วย
จะได้ส่งต่อบรรยายความรู้สึกต่อกันแปะไว้ที่ตู้ก็ได้
คนมารับส่วนใหญ่ก็จะเขียนคำว่าขอบคุณ
บางคนนี่ไม่รู้จะตอบแทนยังไง

คนรับก็มีความสุข นี่เห็นไหมโอ้โหเนี่ยกระดาษเขาก็เขียนเอาไว้
ราธิวาสครับท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านไปต่อแถวรับของที่ตู้กับข้าวไม้
อยู่หน้าร้านตีโกลกนะฮะ
ตี้โกลกนะฮะอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองสุไงโกลก
เจ้าของตู้ก็คือนายนิมิตรเด่นรัศมีเทพวัยสามสิบแปดปี
เขาบอกว่าเพิ่งตั้งมาสามวันตั้งมาได้สามวันแล้ว
ในตู้ก็มียาสามัญประจำบ้านด้วยรองเท้าแตะก็มีนะฮะ
หน้ากากอนามัยก็มีน้ำตาลทรายแล้วก็อีกหลากหลายประเภทครับ
ตั้งใจจะแบ่งปันให้ทุกคนที่เดือดร้อนแต่ว่าเขาตั้งกฎระเบียบของเขาเอาไว้
ก็คือคนนึงเนี่ยให้หยิบได้แค่คนละไม่เกินสามชิ้น
อันนี้ทางคุณนิมิตรเขาเป็นเจ้าของตู้นะฮะ
เขาก็ตั้งเอาไว้นะครับแต่หลายคนก็เอามาใส่เพิ่มก็มี
ปฐุมธานีที่เราไปสำรวจมาเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีตู้แบ่งปันอยู่หลายที่นะตู้แบ่งปันหรือว่าตู้ปันสุกก็แล้วแต่จะเรียกนะ
ตรงนี้ฮะตู้นี้อยู่ที่ริมถนนรังสิตนครนายกหน้าหมู่บ้านสถาพรนะฮะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านสถาพรเอามาตั้งเอาไว้ก็คือนางสาว หงสรัฐ ภูริสิทธิศรี
บอกว่ารู้สึกดีที่ได้แบ่งปันหลังจากนี้จะเอาสมุดมาใส่ไว้ในตู้ด้วย
เพื่อที่คนที่เดือดร้อนเผื่อบางทีมาเปิดตู้แล้วไม่มีสิ่งที่เขาต้องการ
เผื่อเขาต้องการอะไรเนี่ยจะได้เขียนทิ้งเอาไว้
ถ้ามีใครที่เขามีพอเหลือหรืออยากจะให้จะได้เอามาใส่ให้นะครับ
แล้วก็ยังพบว่ามีคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นว่าเออมีตู้อยู่ตรงนี้
เขาจอดรถเอาของมาเติมให้ก็มีอืมนี่เห็นไหมฮะอ่า
นครสวรรค์เมื่อกี้เราก็ดูไปแล้วเนอะไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเหตุการณ์แบบนี้
แต่มันมีอยู่ที่หนึ่งค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ที่ชนบุรีมีตู้ปันสุกตั้งอยู่ที่บริเวณศูนย์นักเรียนศรีราชา
เจ้าของตู้ก็คือศูนย์นักเรียนศรีราชานี่แหละค่ะอ่า
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้แบบนี้ทำไมฮะ
เอาถุงผ้ามาเลยค่ะ เปิดตู้ค่ะแล้วก็หยิบหยิบหยิบหยิบหยิบ โอ้โห
ใส่ถุงผ้าไปค่ะอืมนี่ค่ะจนหมดเกลี้ยงตู้เลยนะคะ
นี่มันนี่คือโกยจนหมดเลยเนี่ย เอาถุงผ้าไปแล้วโกยเนี่ย
มากันสามคนแบบเนี้ย พอคนเห็นภาพนี้นะคะ
คนก็วิจารณ์กันเยอะมากเลยจนทำให้ย้ายตู้นะคะ
จากจุดเดิมจุดนี้ตามภาพย้ายไปอีกจุดหนึ่ง
จะได้มีเจ้าหน้าที่มีคนเห็นอยู่ตลอดเวลา
ทางเจ้าของตู้เองทางศูนย์นักเรียนศรีราชา
ก็เลยฝากบอกว่าหยิบของแต่พอประมาณนะคะ
เผื่อแผ่คนอื่นที่เดือดร้อนด้วยเช่นกันนะคะ
ลักษณะแบบนี้ก็คือมีนักข่าวไปถามนะคะ
คนที่แบบโกยไปเยอะบางพื้นที่

คนที่โกยไปเยอะก็ตอบว่า

เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันผมเลยทำบ้าง

อย่าไปโทษคนอื่นว่าเขาเอามากกว่าผม

เอาแค่พอดีตามที่เขามีเป้าประสงค์เขาไว้ก่อน

มัวแต่คิดกันว่าคนนู้นเอามากกว่าฉันคนนี้เอามากกว่าฉัน
แต่ละคนก็เอามากมากมากมันก็ไม่แบ่งปันกัน
ใช่จริงแล้วเป็นกิจกรรมที่ดีมาก

แบ่งปันความสุขอย่างทั่วถึงอย่างแท้จริงด้วยนะคะ